มาที่อีกหนึ่งข่าวด้วยกัน นะ
เป็นคลิปเฉาฮะของสาวพนักงานต้อนรับถูกบังคับบังคับให้กราบเท้า
ลั่นว่าจะรวยจะจนเนี่ยเฮ้ยค่าของคนเนี่ยมันก็เท่ากันหรือเปล่า
เปิดใจพนักงานต้อนรับสาวที่ถูกลูกค้าวีนใส่เนี่ย

บังคับให้กราบเท้า

คือโอเคแหละหน้าที่ของเขาคือพนักงานต้อนรับแหละถูกต้องไหม
คือแล้วแต่เหมือนมันจะต้องเป็นที่รองรับอารมณ์คน
เขาพูดเลยว่าเขาก็ต้องทำแต่จะชี้จนจะรวยมันก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยวันเกิดเหตุเนี่ยลูกค้าสาวคนดังกล่าวเนี่ยมาที่โชว์รูมพร้อมกับลูกสาว
เขาก็เดินเข้าไปสวัสดีพร้อมพูดทักทายพี่ขาพี่น่ารักจังเลย
ศูนย์บริการเราทุกครั้งพาคุณแม่มาด้วย

ถูกแต่ลูกค้าสาวกลับโมโหใส่
ต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายฮะ

แล้วก็ได้เข้าไปเจรจากันในห้องตามในคลิป
โดยมีการสั่งให้ยกมือไหว้
ตนเองก็ไหว้ไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง
แต่ลูกค้าบอกลูกค้าฉันยังไม่พอใจ

บอกว่าเหมือนกับว่ามากราบที่เท้ากูนี่

แต่ไม่ยอมกราบเท้าโดยเด็ดขาด
กล่าวว่าไม่ว่าจะจนหรือจะรวยเนี่ย
แต่ค่าของคนเนี่ยมันมีความเท่ากัน
มันมีความเท่ากันหมดเห็นใจกันบ้าง
ซึ่งหลังเกิดเหตุตนเองผิดหวังอย่างมาก

ที่เป็นถึงผู้นำแต่ไม่มีไหวพลิบในการแก้ปัญหา
คิดแต่จะให้เขาไปกราบเท้าเพื่อให้มันจบไป

ยังไม่ได้ลาออกเพียงแต่ขอลาพักร้อนก่อน
พร้อมยืนยันว่าตนเองไม่ได้เข้าไปยุ่งเรื่องลูกค้า
เพียงแต่เข้าไปทักทายลูกค้าในฐานะตนเองเป็นพนักงานต้อนรับ
คุณคิดดูนะพี่น่ารักจังเลย
ศูนย์บริการเราทุกครั้งพาคุณแม่มาด้วย

อยากรู้ว่าโกรธมีอะไรไป

แล้วก็เจ้าตัวตัวคุณแม่หรือคุณลูกเนี่ยนะคะ
ก็โพสต์นะเมื่อวานแต่ตอนนี้ลบไปแล้ว
ว่าโกรธคือเป็นการโกรธพนักงานคนนี้มากเลยว่ามายุ่ง
มาวุ่นวายมาใช้คำรุนแรง

อ่านพอดีแล้วเขาก็ลบไป
หมายถึงมีคนมีคนแคปมาอ่านในเฟซบุ๊ก

คุณแม่มาด้วยมันอาจจะมีเรื่องอื่นมากกว่านี้หรือเปล่า

พนักงานสาวคนที่พยายามยกมือไหว้หลายต่อหลายครั้ง

ดึงลงมานี่ แล้วเขาไม่ยอม
ดูแต่ขนาดยังผู้จัดการก็บอกเฮ้ย

ไปซะเพื่อจะได้จบไป

กันเพราะว่าลูกค้าอารมณ์ไม่
มากโกรธมาก นี่คือ
ลูกสาวใช่ไหม คนนี้น่าจะลูกสาว คุณแม่คุณแม่น่าจะเสื้อสีชมพูไหม แม่ ย่อย่อย่อย่อลงจาก ไม่ไม่เหลือเหลือ ไอ้ไอ้ไอ้เขาไอ้เขา ใช่ไหมคุณแม่เสื้อสีชมพู นี่ลงมาจะให้กราบ เราจะได้ยินเสียงผู้จัดการตลอดเวลาเนี่ย

หรือไม่ก็ต้องโรคจิตนะ What, what the community community.

อันนี้ที่ถ่ายคือผู้จัดการเป็นคนถ่ายป่ะคะ

ใครเป็นคนถ่ายคลิปวะ มันอยู่ใกล้มากน่าจะเป็นผู้จัดการไหม

คือตอนนี้เรายังไม่ได้ยินจากทางฝั่งคุณแม่

ต้องให้กราบไหว้กันขนาดนั้น ไม่แล้วใครเป็นคนถ่ายคลิปเออ
Point of view ของผู้จัดการ คงจะถ่ายให้คุณแม่ดูให้พอใจว่าคุณแม่คุณลูกดู ว่า ไหว้แล้วนะ ใช่ มันคือมุมผู้จัดการ เออ ลูกคุณแม่จะบอกเอาถ่ายถ่ายคลิปให้ฉันซิถ่าย

เขาต้องพยายามจะกดลงแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้

เพราะเราเห็นคลิปแค่ตอนนี้อะไรอย่างนี้อีก

นี่ไงคนที่ส่งมาบอกลูกค้าเป็นอะไรมากป่ะ

คนเราทุกวันนี้งานหายากจริงงานหายากค่ะท่านผู้ชมค่ะ

ผู้จัดการก็ควรจะมีจัญญบันกว่านี้เน
เขาก็คงอยากให้เรื่องมันจบ
ไม่ให้ขัดแย้งกันอะไรอย่างนี้